มาดูเหตุจี้ชิงรถจักรยานยนต์กลางถนนเลยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับนักเรียนชายชั้นมสามอายุสิบห้าปีเอง
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีสองชายคนหนึ่ง

ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบตามไล่ตามบี้เลย
จากนั้นก็ถีบรถจักรยานยนต์ของน้องนักเรียนชายชั้นมสามจนล้ม
ใช้มีดมาจี้ขู่บังคับเพื่อจะเอารถจักรยานยนต์ไป

น้องยังอยู่ในอาการตกออกตกใจอยู่เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุถีบรถจักรยานยนต์ล้ม

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรอบเมืองซอยห้า
ใกล้วัดบุรพาพิรามในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
พบนายพงพัฒน์ศรีสุยิ่งอายุ สิบห้า ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด
ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยอาการตกออกตกใจแล้วครับ
มีชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุมายืนเป็นเพื่อน
พงพัฒน์ให้การกับตำรวจบอกว่า
สีแดงดำไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนออกจากบ้าน

เพื่อไปหาเพื่อนที่ซอยหอพักแจ่มประสิทธิ์

ห่างจากบ้านก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
และขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านแล้ว

มาถึงข้างโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด
รู้สึกแปลกเพราะว่าเห็นมีผู้ชายสองคน
สวมหมวกกันน็อกอายุประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ปี

ขี่ตามหลังน้องมาอย่างกระชั้นชิดนะครับ
น้องพงพัฒน์พยายามขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เลี้ยวหลบหนีตามหลืบตามซอกตามซอยแล้ว
ขี่ไปตามถนนสายต่าง
แต่รถจักรยานยนต์ที่มีชายใส่ชุดดำสองคน
ตามมาก็ยังไม่เลิกละไม่เลิกลานะฮะ

พงพัฒน์ก็เร่งเครื่องหนีมุ่งหน้าเพื่อจะกลับบ้าน
บอกว่ากลับบ้านดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
แต่เมื่อเลี้ยวเข้าซอยบ้านได้ไม่ถึงยี่สิบเมตร
คนร้ายสองคนก็ขี่รถเร่งเครื่องมาประกบทันทีนะครับ
แล้วก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของน้องเขาจนล้มลง
จากนั้นชายสองคนนั้นลงมาใช้มีดปลายแหลม
ขู่บังคับเอารถจักรยานยนต์ของน้องพงพัฒน์
พงพัฒน์ตกใจรีบลุกวิ่งหนี
หันหลังไปมองอีกทีก็เห็นคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ของน้องเขาหนีไปแล้วเช่นกันนะครับ
บ้านเพื่อนครับแล้วทีนี้กลับมา
แล้วก็เพิ่งสังเกตว่ามีคนตามตอนอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองครับ
แล้วก็พอถึงซอยเข้าบ้านแล้วก็โดนถีบรถครับ

เขาเอามีดออกมาครับ อ๋อ

เห็นมีดแล้วก็วิ่งไปหาคนครับ
เองอยู่ร้านสะดวกซื้อ อืม

รถเราล้มใช่ครับแล้วจำเขาได้ไหมไม่ครับมันมืดครับ
มายังไงทีนี้เขามารถอะไรยังไง
มารถมอไซค์ครับฮอนด้าเวฟร้อยสิบ

ก็ลงพื้นที่เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ